หลายคนก็อยากจะไปทำบุญที่วัดกัน
ส่วนใหญ่เวลาไปก็จะเตรียมดอกไม้ทูบเทียน
ดอกไม้ที่เตรียมไปก็อาจจะเป็นทั่วไปเนอ
ดอกบัวดอกกล้วยไม้หรือดอกไม้ที่หาได้

ดอกเข้าพรรษา เป็นดอกไม้ที่เรียกว่าปลูกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
รายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรเขาปลูกสร้างรายได้ได้แบบไหนนะคะ
ไปติดตามด้วยกันเลยกับชิสามาแชร์
นี่หน้าตาของดอกข้าวพรรษานะคะ

เป็นช่อเป็นเง่าเป็นหน่อขึ้นมาคุณผู้ชม

แต่ดอกเข้าพรรษาเนี่ยเขาเรียกได้หลายชื่อนะคะ
อย่างเช่นที่สระบุรีเขาจะเรียกว่าหงเหิน
เพราะลักษณะคล้ายเหมือนหงกำลังบินกำลังเหิน
ส่วนที่จังหวัดอื่นเนี่ยอย่างเช่นตากก็จะเรียกกล้วยจักกา
บ้างล่ะที่เลยจะเรียกดอกเหลือง
ก็ว่ากันไปตามแต่ละพื้นที่
สาเหตุที่ดอกไม้ชนิดนี้จะทำกำไรแล้วก็ปลูกดีในช่วงเข้าพรรษา
เพราะว่ามันจะเบ่งบานเต็มที่ในช่วงเดือนกรกฎาคม
ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษานั่นเอง
โบราณเนี่ยเขาจะนิยมนำดอกนี้ไปร่วมตักบาท
ไปใส่บาทถวายพระเพราะด้วยความที่มันมีชื่อที่เป็นมงคล
รวมถึงลักษณะที่มันงดงามค่ะ
เป็นช่อเป็นพวงแบบนี้ก็เลยนิยมกันนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกเนี่ยช่วงนี้ก็เรียกว่าได้ทำกำไรเป็นอย่างงาม
ส่วนราคาก็ไม่มากไม่น้อยนะคะ
ขายต้นหนึ่งห้าสิบบาทเป็นช่อหนึ่งแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคนที่เขานิยม
แล้วเขาก็เชื่อว่าเป็นดอกไม้สิริมงคลก็นิยมซื้อกัน
แต่บางคนบอกอุ๊ยถ้าต้องใช้ทุกปีแบบนี้ปลูกเองดีกว่าไหม

ได้นะบางคนเนี่ยเขาก็จะปลูกขายเลยค่ะ
โดยทำเป็นกระถางหรือว่าจัดเป็นกอแบบนี้

พอเอาไปปลูกแล้วก็สามารถที่จะบำรุงไปขยายพันธุ์ต่อกันต่อไปได้อีกนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมดิฉันเนี่ยเคยไปร่วมงานเทศกาลวันเข้าพรรษาที่จังหวัดสระ

แล้วก็ได้ไปดูดอกข้าวพรรษาดอกจริงสดสวยงามมากเลย
แต่ว่าดอกมันค่อนข้างบอบบางนิดนึงก็ตามภาษาของกลีบดอกมัน
แต่สวยจริงคุณผู้ชมแล้วเขาก็ขยายพันธุ์เหมือนกับขายกระชายเหมือนกับขายสมุนไพรพวกนี้แหละ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมองว่านี่เป็นโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ อย่างหนึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน เอามาฝากกันละกันค่ะ เออเอาไปลองปลูกดู เออปลูกดอกไม้บางทีมันก็ทำให้เราคลายเครียดได้เนาะในช่วงที่เราแบบว่าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็หา กิจกรรมอะไรลองปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจ จะช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ถูก เลย เนาะ อืม ค่ะ